คราวนี้จะพาไปเปิดเทคนิคไข่ไก่ออร์แกนิกค่ะ
โดยเป็นการเลี้ยงไก่ไข่ของชาวเขาดอยวาวี
แต่ตอนนี้หันมาเลี้ยงไก่ไข่แล้วรายได้ดีหลักหมื่นเลยทีเดียวนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้กันกับคุณอัญชลีสิริมั่ว
ไข่ไก่ออร์แกนิคคละไซส์ผลผลิตจากชาวเขาดอยวาวีจังหวัดเชียงราย
เป็นไข่คุณภาพดีที่ส่งขายให้กับห้างโมเดิร์นเทรด
และร้านอาหารชั้นนำหลายแห่งเลยค่ะ
หนึ่งในชาวเขาที่เลี้ยงไก่ออร์แกนิคบอกว่า

แต่ต้นทุนสูงและต้องใช้สารเคมีในการดูแลผลผลิตมาก
ขณะที่ผลตอบแทนกลับไม่แน่นอน
พอเห็นเพื่อนบ้านเลี้ยงไก่ออร์แกนิกจึงตัดสินใจลองเลี้ยงดูบ้าง
ผลปรากฏว่าสามารถสร้างรายได้ถึงเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ
เลี้ยงไก่ดีกว่าครับดีกว่ามันก็ได้ทุกเดือนนะ

มาจากคำแนะนำของบริษัทฮิวไทรออร์แกนิค
ที่เข้ามาส่งเสริมให้ชาวเขาเลี้ยงไก่ออร์แกนิกเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว
โดยจะให้ไก่แม่พันธุ์โรมันบาวเจ็ดร้อยตัว
พร้อมอาหารไก่แบบออร์แกนิกวันละ เจ็ดสิบ กิโลกรัมแบบฟรีๆเลยค่ะ
ทำให้ชาวเขาแทบไม่มีต้นทุนนอกจากแรงงานที่ดูแลเท่านั้น
ที่สำคัญการให้อาหารไก่โดยบริษัท
จะทำให้บริษัทสามารถควบคุมคุณภาพผลผลิตให้เป็นไก่ออร์แกนิกไปในตัว
การเลี้ยงที่พิถีพิถันทำให้ผลผลิตที่ออกมา
บริษัทฮิวไทรจะรับซื้อทั้งหมดในราคา แปดสิบ สตางค์ต่อฟอง
โดยชาวเขาจะต้องเก็บผลผลิตพร้อมทำความสะอาด
และปั๊มรหัสฟาร์มไว้ที่ไข่ไก่ทุกฟอง
เพื่อให้สามารถตรวจสอบถึงแหล่งที่มาของผลผลิตได้
ก่อนจะนำผลผลิตไปส่งที่จุดรวบรวมผลผลิต

ก่อนจะส่งไปขายในตลาดอื่นต่อไป
ที่รับซื้ออยู่ที่ร้อยละสิบของผลผลิตทั้งหมด
เนื่องจากมั่นใจในคุณภาพของไข่ออร์แกนิค

ก็ปรากฏว่าได้ความ เอ่อ เขาเรียกตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภค
ตอนนี้เราขยายเป็น เก้าสิบเก้า สาขาแล้ว
จาก สี่พัน ฟองเริ่มเออตอนนี้ส่งเข้าเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟองต่อวัน
แต่ตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักของ ชาวเขา ที่นี่ไปเรียบร้อยแล้ว
ก็เลยคิดว่าโครงการออร์แกนิกเนี่ยเป็นโครงการที่ค่อนข้าง
จะให้ความยั่งยืนกับเกษตรกร
ก็เลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องส่งเสริมเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ
ไปจนถึงตลาดส่งออกอย่างฮ่องกงที่มียอดส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ฟองต่อเดือน
ขณะที่กำลังการผลิตกลับขยายตัวได้ไม่เท่ากับความต้องการของตลาด
เนื่องจากข้อจำกัดในการเลี้ยงทั้งพื้นที่เลี้ยง
ที่ต้องอยู่บนพื้นที่สูงและปลอดโรคระบาดค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน